พาคุณผู้ชมไปต่อที่จังหวัดบุรีรำนะฮ
สุดท้ายพอไปหุงแล้วมันกลายเป็นข้าวเม็ดแข็งกิน
ไม่ได้คุณผู้ชมแล้วก็มีคนหลงเชื่อไปแล้วด้วยนะครับ
เหยื่อของแก๊งพ่อค้าเร่ตระเวนหลอกขายข้าวสารตามหมู่บ้าน
ก็อ้างเป็นข้าวหอมมะลิแท้คุณภาพดีราคาถูกกว่าท้องตลาด
เหยื่อคนนี้คือนางน้อยบุตรวงอายุหกสิบหกปีครับ
อยู่ที่บ้านหนองยางอำเภอเมืองบุรีรำนะฮะ
โดยซื้อไว้ หนึ่ง กระสอบหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ราคา แปดร้อย
เฉลี่ยราคากิโลกรัมละสิบหกบาท
ก็ถูกกว่าท้องตลาดที่ขายอยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบบาท
น้องน้อยบอกว่าพ่อค้าเร่ขับรถหกล้อมา
บรรทุกข้าวมาก็บอกว่าเป็นข้าวหอมมะลิค้างสต๊อก
มาเป็นผู้ชายสามคนเขาบอกว่าเออราคาก็ถูกดี

แต่พอเปิดดูเอ๊ะลักษณะเม็ดข้าวมันเหมือนข้าวตาแห้งเนี่ย
ข้าวตาแห้งเนี่ยถ้าเกิดมันไปหุงแล้วเนี่ย
สภาพมันจะคือเม็ดแข็งมันเคี้ยวคือกินไม่ได้เลยอะครับ
แล้วก็ยังไม่มีกลิ่นหอมเหมือนข้าวหอมมะลิด้วย
ก็มารู้ตอนซื้อแล้วนะฮะ

ระวังเรื่องของแก๊งมิจฉาชีพแก๊งนี้

เพราะว่าเอาจริงนะไปซื้อตามร้านที่เขาขายอย่างถูกต้องกันสบายใจกว่า
ใช่ค่ะ ถึงแม้จะยอมจ่ายแพงขึ้นนิดนึงมันก็ได้ของจริงนะครับ